จะฝากผีฝากไข้ซึ่งกันและกันใช่ไหม
ผู้หญิงเข้าโรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลือนะ
แต่ผู้ชายไม่มาเฝ้าไข้
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็น้อยอกน้อยใจจะหนีออกจากโรงพยาบาล
พร้อมสายน้ำเกลือแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหนี่มาทั้งชุดคนป่วยเลยอะ
ใช่ใส่ชุดโรงพยาบาลอยู่ถือขวดน้ำเกลือ
สายยังคาอยู่ที่มือเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสี่ทุ่มที่ผ่านมาคุณผู้ชม
แล้วตำรวจสพเมืองนครนายกนะเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ซึ่งเธอเองเนี่ยนะร้องไห้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อยู่ริมถนนชัยพันธ์ที่นครนายก
ตำรวจพยายามจะสอบถามพยายามจะเกลี้ยกล่อม
แต่ก็เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยกว่าจะจับใจความได้ว่าอ๋อ
ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครนายก
น้อยใจแฟนนุ่มไม่มาเฝ้าไข้
ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลมายืนร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ
จริงร้านสะดวกซื้อตรงนี้อยู่ไม่ได้ไกลจากโรงพยาบาลนะ
แล้วทีนี้ตำรวจทำยังไงต้องพยายามติดต่อสิคะ
ไปที่แฟนนุ่มแล้วพอผู้หญิงเนี่ยได้ยินว่าฝ่ายชายมารอที่โรงพยาบาล
ฝ่ายหญิงก็เลยนี่ตำรวจพาเลยนะ
ขึ้นรถไปไปขึ้นรถเดี๋ยวไปหาแฟนนะเดี๋ยวแฟนมาเจอกันที่โรงพยาบาล
ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยใจเธอก็เลยยอมขึ้นรถกลับไปนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยจบลงด้วยดีนะ
คือคนป่วยนะคือป่วยกายแล้วนะที่อยากจะได้ก็คือกำลังใจ

ตอนพี่เบิร์ตเข้าโรงพยาบาลพวกเราก็ไปเยี่ยมกันเนอะ

เองสองคนยังใช้เขาว่าไปเยี่ยมอยู่เหรอ
เราตั้งใจมากเลยแบบไปถึงปุ๊บเราซื้อข้าวของเต็มไม้เต็ม

อยากจะไปดูใจไงไปดูหน้า